ไปดูเหตุการณ์นะครับที่อำเภอหล่มสักที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ มีผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาบอกว่า สติไม่ค่อยสมประกอบนะฮะ มีการถือมีดมายืนอยู่หน้าร้านขายมอเตอร์ไซค์ข่มขู่แถมคนนี้มีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยด้วยนะครับไปดูภาพเหตุการณ์กันครับ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ อันนี้อาจจะเป็นเพลงในร้านนะนะคือคือแต่ว่าพฤติกรรมนอกร้านเนี่ยนะเหตุการณ์นอกร้านนี่คนละแบบเลยนะ คือคือ เบลอหน้าไว้อยู่เป็นผู้หญิงอายุ สามสิบสามนะพี่เต็น นะครับแล้วก็ถือมีดอยู่ด้วยนะครับ คือทางผู้จัดการร้านขายรถมอเตอร์ไซค์นะครับคุณอภิวัฒน์ศรีสวรรค์อายุสามสิบสามปีเนี่ยนะครับโพสต์ข้อความนะฮะโพสต์ภาพนี้คลิปนี้แล้วก็บอกว่าฝากหน่วยงานจมันไม่อืม ค่ะ อืมัดการหน่อยนะครับแจ้งตำรวจอะไรก็แล้วชอบมาลักเล็กขโมยน้อยทำลายข้าวของชาวบ้านครับล่า
ถือมีดมาหน้าร้านแบบนี้เพราะว่าโมโหที่ถูกลุงร้านขายข้าวเนี่ยนะครับต่อว่าให้ว่าจะไปลากถังขยะอะไรเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็บอกได้ว่าคนสติไม่ดีน่ากลัวนะแบบนี้ผู้สื่อข่าวครับไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปที่ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์นะครับในพื้นที่อำเภอลมสักที่เพชรบูรณ์ เล่าให้ฟังครับบอกว่าผู้หญิงในคลิปนั้นเป็นหญิงสติไม่ค่อยสมประกอบนะครับ อยู่ละแวกใกล้เคียงมีอาการติดเหล้าครับทำลายข้าวของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเป็นประจำทุกคนเอือมหมดแล้วครับ คลิปที่ อืม ค่ะ
เกิดขึ้นสักประมาณสองวันที่แล้วสิบแปดตุลาคมครับวันพุธที่ผ่านมาเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยพยายามลากถังขยะที่อยู่หน้าร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ ไปไว้ที่หน้าบ้านเขานะฮะแล้วก็ถูกลุงร้านขายข้าวต่อว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เลยสุดท้ายแล้ว พอทะเลาะกันไปมาเนี่ยผู้หญิงก็ไม่พอใจนะครับถือ มีดมาขู่ฮะ ค่ะ แล้วเขาก็มาเอาถังขยะหน้าบ้านผม
ส่วนตัวของทางร้านนะครับ เขาชอบมาเอาไปที่บ้านเอาไปบ้านเขาแล้วเขาเขาก็ไม่เอามาคืนบางครั้งผมก็ต้องตามไปเอาอย่างเงี้ยครับ ครับผม
โทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วพอตำรวจมาปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้หลบหนีไปก่อน
พอตำรวจกลับไปก็ย้อนกลับมาอีกอะไรแบบนี้
ทุกคนเอือมแล้วหลังจากเป็นข่าวก็หวังว่า
เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่หน่อย